ที่หนองจอกนะครับมีหนุ่มวัยยี่สิบสองปีคนหนึ่งถูกวัยรุ่นสองคนขี่จักรยานยนต์มา
แล้วก็ยิงใส่เลยนะฮะนี่เจ็บหนักปอดทะลุนะฮะ
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านได้ทันครับ
นี่ฮะคนเจ็บวิ่งเข้ามาในร้าน นี่บอกถูกยิงถูกยิง ร้องอุ้ยมาเลย
นี่คนแถวนี้ก็นี่เขาบอกเขาโดนยิงเขาก็ถามกันไหนไหนยิงตรงไหน
พยายามหามือยิง แต่คนยิงขี่จักรยานยนต์หนีไปแล้ว

ซื้ออาหารกระต่ายนะครับซื้อเสร็จก็เดินออกไป
เพื่อจะขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้าน
ออกไปแป๊บเดียว คือมันจะมีเสียงปืนดังขึ้นอยู่นัดหนึ่ง
ตอนที่เขามาซื้ออาหารก็ตายนะฮะ แค่
เก้าวิฮะเดินออกไปหน้าร้านเนี่ยหลังจากเดินออกไปเนี่ย
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นนะฮะนัดหนึ่ง
นี่ปึ้งนี่ แล้วก็วิ่งนี่ วิ่งเข้ามาในร้าน
แต่ไม่เจอคนยิงแล้วนะฮะเพราะคนยิงเนี่ย
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดได้มาเป็นภาพนิ่งเนี่ยนะฮะ สองคนครับ
ยิงใส่เขาแล้วก็ขี่หนีไปเลย
คนขี่สวมแจ็คเก็ตสีชมพูดำนะครับคนซ้อนสวมแจ็คเก็ตสีดำ
หมวกกันน็อกเต็มใบทั้งคู่ อ่าแล้วก็สวมรองเท้าแตะนี่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเย็นสิบหกตุลาคมนะครับทุกผู้ชมครับ
หน้าร้านขายอาหารสัตว์ริมถนนบุรีพิรม
ใกล้กับวงเวียนหอนาฬิกาเขตหนองจอกกรุงเทพนะครับ
คนเจ็บชื่ออุซามะ อายุยี่สิบสองปีนะฮะ
นี่อุสามะนะครับถูกยิงด้วยปืนจุดสองสองนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าสะบักซ้ายเหนือราวนมและกระสุนฝังในด้วย
ขณะนำตัวส่งโรงพยาบาล แล้วก็มีข้อความเตือนเด็กวัยรุ่น
บอกให้ระวังตัวกันหน่อยนะ ตอนนี้มีแก๊งวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์
ออกล่าเหยื่อ โอ้โหอะไรขนาดนี้ นี่ครับ วันนี้เราไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับเจ้าของร้านขายอาหารสัตว์นะฮะ บอกว่าตอนนั้นอุสามะคนเจ็บเนี่ย
เขาเดินเอาอาหารไปใส่ตะก้าหน้ารถที่หน้าร้าน อยู่ๆมีวัยรุ่นสองคนขี่จักรยานยนต์นะ
ขี่มาทางซอยบุรีพิลมหก พอมาถึงหน้าร้านก็ชักปืนยิงใส่นายอุสามะเลย
อุสามะก็วิ่งมาขอความช่วยเหลือในร้านตอนนั้นทุกคนเนี่ยตกใจมาก เพราะมันกลางวันแสก
คนเยอะแยะพลุกพลาดไปหมด แต่พื้นที่แถวนี้เนี่ยเจ้าของร้านที่คนเจ็บเข้ามาขอความช่วยเหลือ
บอกว่ายิงกันบ่อยเหลือเกินเดือนนึงเนี่ยอย่างน้อยก็ครั้งสองครั้ง
เป็นวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละแต่ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนฮะกลัวจะโดนลูกหลง
เราก็ตกใจว่าน้องเขาวิ่งมาอะไรบอกผมโดนยิง เราก็ไม่เห็นเลือดเนอะเราก็นึกว่า โดนยิงจริงหรือเปล่า
ได้ยินเสียงแป๊บนึงเพราะช่วงนั้นรถก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็น้องก็ซุบไป
น่าจะมาจากฝั่งทางนี้ค่ะเพราะว่า น้องมันยิงยิงเข้าตรงนี้มาแป๊บนึงแล้วก็วาร์ปหายไปเลย
ส่วนพ่อของคนเจ็บนะครับบอกว่าลูกชายตอนนี้เพิ่งผ่าตัดเอากระสุนออกนะครับ
แล้วต้องรักษาปอดที่ถูกยิงซึ่งปอดเนี่ยทะลุนะฮะ คุณพ่อบอกว่าไม่คิดมาก่อนเลยว่าลูกชายจะถูกยิง
เพราะลูกไม่เคยมีปัญหากับใครไม่มีคู่อริที่ไหนแล้วไม่ได้เรียนช่างด้วย
ไม่ได้เป็นเด็กช่าง เรียนสถาบันเกี่ยวกับบริหารธุรกิจเพิ่งจบมาได้สามปีนะครับ
ก่อนเกิดเหตุสองวันเพิ่งเปิดร้านขายอาหารให้ลูกนะฮะช่วงเกิดเหตุลูกออกมาซื้อของเข้าร้าน
แล้วก็แวะซื้ออาหารเอาไปให้กระต่าย คุณพ่อบอกว่า เชื่อว่าเป็นการยิงผิดตัวนะครับ
แล้วพ่อเนี่ยมีลูกคนเดียวเป็นความหวังของครอบครัวนี่โชคดีนะยังไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
ท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอุสามะเนี่ยฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตอน ช่วงกลางวันนะสิบหกตุลาคม
แต่วันเดียวกันตอนสามทุ่มนะฮะหลังจากลูกถูกยิงไปหกชั่วโมงนะครับ
คุณพ่อบอกว่ามีเด็กอายุสิบเจ็ดปีเป็นเด็กหนุ่มในพื้นที่ ถูกยิงอีกนะฮะ
ด้วยกระสุนปืนขนาดเดียวกันกับอุสามะเลย ในพื้นที่สอนอมีนบุรีนะครับ
เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยปราบรามให้จริงจังหน่อยเกี่ยวกับแก๊งวัยรุ่นแก๊งอันทภาล
โดยเฉพาะการพกปืนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนี้มันมีปืนกันง่ายเหลือเกิน ผมมีลูกคนเดียวผมก็ต้องเซฟลูกผมทุกทางอยู่แล้วเพื่อที่จะป้องกันสิ่งเหล่านี้แต่วันนี้มันก็มาโดนจนได้ก็แค่นั้นเองผมผมมองว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นกับกับในหนองจอกนี้แล้วเหตุการณ์แบบนี้มันมีบ่อยมาก มีมีอย่างเงี้ยได้ข่าวคนนู้นได้ข่าวคนนี้แต่วันนี้มันเกิดขึ้นกับ คนที่ใกล้ตัวเราที่สุดผมไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ
ผมมองว่าลูกเราไม่เกี่ยวแน่นอนปืนตอนนี้หาง่ายมาก
ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ปลอดภัยสำหรับคนทั่วไปการใช้ชีวิตของคนทั่วไป
ลูกผมไม่มีการระวังตัวอยู่แล้วเพราะลูกผมไม่มี ศัตรูกับใคร
สำหรับคดีที่วัยรุ่นอีกคนนึงถูกยิงเนี่ยนะครับตอนสามทุ่มนะฮะอุสามะนี่ตอนกลางวันนะ
เหตุการณ์ตรงนี้นะครับวันเดียวกันนะครับ วัยรุ่นคนนี้อายุสิบเจ็ดชื่อทาริศ
ถูกยิงกระสุนเข้ากลางหลังนะครับแล้วก็ฝังใน ตำรวจบอกว่าทาริสนี่เขาเรียน เทคนิคอ่าเป็นเด็กช่างนะครับ
ขี่ไล่ตามหลังมาแล้วตะโกนถามว่าเรียนที่ไหน
บอกจำได้ ว่าทาริสเนี่ยเป็นเด็กสถาบันไหน
แล้วก็เอ่ยชื่อสถาบันของตัวมือยิงเอง ชักปืนขออ่า ค่ะ
ชักปืนขู่ให้จอดแต่ทาริสเขาไม่จอด
พอไม่จอดก็ถูกยิงฮะกระสุนเข้ากลางหลังเลยนะครับ
เราไปที่จุดนี้เนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่สี่ตัวนะฮะ
แต่คนร้ายเนี่ยไม่ได้เกรงกลัวเลยนะครับ
ว่าจะมีกล้องไม่มีกล้องอะไรยังไงเจอใครเนี่ยจะยิงอย่างเดียวเลยนะครับ
แล้วแถวนี้ชาวบ้านบอกปกติไม่เคยมีเหตุร้ายอะไรนะ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมีเหตุยิงกันบ่อยเหลือเกิน
ไม่กล้าให้ลูกหลานออกจากบ้านเลยโดยเฉพาะกลางคืนนะครับ
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยชอบมาจอดรถแล้วก็ดักรอเหยื่อ
บางทีเจอกลุ่มวัยรุ่นด้วยกันหรือเจอวัยรุ่นขี่รถผ่านไปผ่านมา
ก็เรียกเขาให้จอดถามว่าเรียนที่ไหน สถาบันไหน
พอเขาไม่จอดก็ยิงเขา หรือถ้าเขาจอด มันก็คงยิงหรือเปล่า
ถ้าถามว่าอยู่สถาบันไหนแล้วอยู่สถาบันคู่อลิ
สอนอมีนบุรีบอกว่าจากการสืบสวนนะครับแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุยิงนายอุสามะอยู่ในพื้นที่สอนอนหนองจอกนะครับ
เป็นคนละพื้นที่กับที่ก่อเหตุยิงนายทาริสซึ่งอยู่พื้นที่สอนอมีนบุรี
แต่เดี๋ยวกำลังไล่ติดตามกันอยู่ว่า ทั้งสองคดีทั้งสองเหตุการณ์เนี่ย
คนร้ายจะกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า อ่าแต่ชาวบ้านบอกมันก็อยู่พื้นที่ใกล้ๆกันนั่นแหละ ค่ะ